ปลกยังมีเล่าสู่กันฟังอย่างตั๊กกะแตน
เขาบอกว่าตั๊กกะแตตัวนี้ไม่เหมือนตั๊กกะแตตัวไหน
ทำไมทำไมสีมันเป็นอย่างนี้ล่ะครับ

เป็นตั๊กกะแตนสีชมพู
แทมคุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันครับ
อะไร ร้องทำไม ก็มัน

ตั๊กกะแตนตัวนี้ไม่ใช่ตั๊กกะแตนชนระดานะ
เป็นแล้วก็ไม่ตั๊กกะแตนยงโยผูกบัวทัดดอกจำปา

นี่มันคือตั๊กกะแตนตำข้าวทั่วไปนั่นแหละ
แต่สีมันดูแปลกจริง
ชาวเน็ตเขาก็มาแสดงความคิดเห็นในความแปลกของมันมากมาย
เออปกติไอ้ตั๊กกะแตนมันต้องสีเขียวทำไมมันเป็นสีชมพู
นี่เขาบอกว่าเนี่ยมันคือตะกะแตนตำข้าวกล้วยไม้สีชมพู

มีชื่อเหมือนกันเขาบอกว่าที่ชื่อมันเป็นอย่างนี้
เพราะว่าจะเจอตามกลีบดอกไม้ที่มีสีขาวหรือสีชมพู
อย่างเช่นต้นกล้วยไม้ เพราะจะทำให้มันพรางตัวได้
ในการออกล่าเหยื่อไงเวลาเราล่าเหยื่อเราก็ต้องแบบว่าพลางตัวใช่ไหมล่ะ
ในพื้นที่ที่แบบว่าเหยื่อจะมองไม่เห็น

ผมก็พางตัวที่มืดหลบซ่อน

บอกว่าลักษณะพิเศษมันสามารถเปลี่ยนสีได้ตลอด
ตามพื้นที่ที่มันไปเกาะอยู่นั่นเอง

ว่าถ้ามันไปอยู่ตรงดอกไม้สีชมพู

ใครเจอสัตว์แปลกยังไงก็ส่งมาบอกกันได้